พักเพื่อไทยแถลงก่อนในวันนี้
หลังจากที่เพื่อไทยกับก้าวไกล
นัดหารือกันตอนเก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้
นี่ฮะที่นัดกันเนี่ยนัดกันกลางดึกนะ
แล้วบอกมาเจอกันตอนเช้าที่พักเพื่อไทยนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางด้วยกันต่อไป
ในการหาเสียงสนับสนุนโหวตเลือกนายก

หลังจากประชุมกันสักสองชั่วโมงกว่านะฮะ
พักเพื่อไทยมาแถลงพักเดียวเลยนะครับ

คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพัก
คุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพัก
ซึ่งพักเพื่อไทยเนี่ยแถลงบอกว่าหลังจากหารือกับตัวแทนของพักก้าวไกลสองชั่วโมงกว่านะครับ
ทางพักเพื่อไทยก็ได้แจ้งให้กับทางก้าวไกลทราบนะครับ
ว่าพักเพื่อไทยได้พยายามสนับสนุนพักเก้าไกลอย่างเต็มความสามารถแล้ว
แล้วก่อนหน้านี้ก็พยายามรอคำตอบจากพักก้าวไกลว่าจะให้ดำเนินการอย่างไรต่อ
เพราะไปหาเสียงจากสสวเนี่ยไม่มีใครสนับสนุนเลย
ถ้ายังมีเรื่องหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็พักก้าวไกลอยู่ในคั่วรัฐบาล
ก้าวไกลก็บอกขอเวลาจนถึงเที่ยงคืนสามสิบเอ็ดกรกฎาคม
สุดท้ายไม่มีคำตอบมาให้ ว่าจะถอยเรื่องหนึ่งหนึ่งสองไหม
หรือจะทำยังไงมันเป็นลักษณะของความอึมครึมไปหมดนะฮะ
แล้วมันมีเงื่อนไขที่มีเงื่อนเวลาเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับ
พอไม่ได้รับคำตอบพักเพื่อไทยจึงตัดสินใจ เชิญก้าวไกลมาในวันนี้
เพื่อพักเพื่อไทยจะเดินหน้าในการจัดตั้งรัฐบาล ใหม่นะฮะเป็นพรรคร่วมขั้วใหม่
โดยเพื่อไทยจะเสนอชื่อคุณเศรษฐาทวีสิน หนึ่งในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ
การจัดตั้งรัฐบาลใหม่ จะไม่มีพรรคก้าวไกลอยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลอย่างแน่นอน โดยพรรคก้าวไกลจะไปทำหน้าที่ฝ่ายค้าน

ไม่แตะต้องเรื่องหนึ่งหนึ่งสองนะครับแล้วก็ยังบอกว่า
พรรคเพื่อไทยจะใช้ความพยายามในการรวมเสียงให้เพียงพอต่อการจัดตั้งรัฐบาลอย่างเหมาะสม
ส่วนจะมีพักไหนบ้างเนี่ยพรุ่งนี้จะมีการแถลงความชัดเจน
พักเพื่อไทยยังบอกว่าหลังจากที่โหวตนายกแล้วก็จัดตั้งรัฐบาลใหม่เสร็จเรียบร้อย
ภารกิจที่จะทำก็คือการพยายามผลักดันการแก้ไขรัฐธรรมนูลให้เป็นวาระแห่งชาติ
จะมีการตั้งสสรขึ้นมาเพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงในการแก้ไขรัฐธรรมนูล
เมื่อได้รัฐมนุนฉบับใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
จะคืนอำนาจให้ประชาชนเลือกตั้งใหม่ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่กติกาใหม่
ส่วนนโยบายที่แปดพักร่วมเดิมเคยมีต่อกัน แล้วเป็นความเห็นที่สอดคล้องต้องกัน
อย่างเช่นกฎหมายสมรสเท่าเทียมสุราก้าวหน้า
ปฏิรูประบบราชการตำรวจกองทัพกระบวนการยุติธรรมเกณฑ์ทหารด้วยระบบสมัครใจ
ยกเลิกการผูกขาดต่างๆเพื่อไทยพร้อมจะผลักดันต่อ
คุณหมอชนน่านมั่นใจว่าเมื่อความกังวลของสวหมดไปแล้วเนี่ย
การโหวตนายกรัฐมนตรี ถ้าจะมีขึ้นในวันที่วันศุกร์ที่สี่สิงหาคมนี้
เชื่อว่าโหวตได้วันเดียวจบนะฮะเชื่อว่าจะได้เสียงสนับสนุนเกินสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียง
มีนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยอย่างแน่นอน
และที่สำคัญก็คือการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทย
เป็นแนวทางที่จะรักษาสถาบันสำคัญของชาติ
ให้อยู่เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยต่อไป
จะใช้ความพยายามรวบรวมเสียงให้เพียงพอต่อการจัดตั้งรัฐบาลอย่างเหมาะสม
และพรรคก้าวไกลจะทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้าน
การแก้ไข รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน
อันเป็นต้นเหตุของความยากลำบากในการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้
เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จรัฐบาลจะคืนอำนาจ
ให้ประชาชนได้เลือกตั้งใหม่
พรรคเพื่อไทย ขอแสดงความจริงใจต่อเพื่อนมิตรทุกพรรคการเมือง
และสมาชิกวุฒิสภา รวมทั้งพี่น้องประชาชนว่า
นี่คือแนวทางที่จะรักษาสถาบันสำคัญของชาติ
ให้เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งประเทศ
ภายใต้ข้อจำกัดและเส้นทางที่ยากลำบากนี้ไว้ให้ได้
สิ่งที่มีความจำเป็นจริงที่เราต้องชี้ถึงเหตุและผล
ในการที่จะต้องแยกมาจัดตั้งรัฐบาลโดยไม่มีพรรคก้าวไกล
ขั้นตอนการ เลือกนายกรัฐมนตรีก่อนในรัฐสภานะครับ
ขั้นตอนนี้เรามั่นใจว่าเราน่าจะประสบผลสำเร็จนะครับ
น่าจะได้รับเสียงเกิน สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียงในขณะนี้เนี่ย
เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับในนามของพรรคเพื่อไทย
หลังจากนั้นเนี่ย เราก็มาจัดตั้งรัฐบาล
จริงอยู่ครับด้วยสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยมันมันมีข้อจำกัดมาก
ในการที่จะรวบรวมเสียงให้ได้มากพอ ตามที่เราต้องการ
รัฐบาลที่มีความเข้มแข็งก็น่าจะเกินสามร้อยเสียงขึ้นไป
ถึงสามร้อยยี่สิบเนี่ยนะฮะน่าจะเป็นรัฐบาลที่เข้มแข็งที่สุดนะครับ
แต่ว่าภายใต้ข้อจำกัดเนี่ยเรามีมีข้อจำกัดตรงนี้
ก็จะพยายามหาเสียงสนุนให้บ้านได้มากที่สุด
จริงเราได้พยายามชี้แจง
ในประเด็นที่สมาชิกของพรรคก้าวไกล
ได้เรียกหรือได้ได้แถลงเกี่ยวกับว่า
เราเหมือนกับดึงเวลาจนถึงนาทีสุดท้าย
ที่เราช้าทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเราดึงเวลา
เราได้รับการ ร้องขอ จากแกนนำพรรคก้าวไกล
เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่ช้าเนี่ยช้าจากการที่มีการหารือมา
เรารอจนถึงเที่ยงคืนไม่มีการติดต่อกลับมานะครับ
เพราะฉะนั้นวันที่หนึ่งเราก็เริ่มดำเนินการตามกระบวนการของเรา
ถือว่าการตกลงเจรจามันไม่ยุติ
เพราะฉะนั้นในการคุยกันทั้งหมดเนี่ย
เราได้คุยกับพรรคก้าวไกลอย่างต่อเนื่องมาตลอด ครั้งนี้เนื่องจากข้อจำกัดด้านเวลาแล้วก็สถานการณ์ เพื่อไทยจึงได้ตัดสินใจนี่ได้โทรศัพท์ ไปพบไปหาเลขาธิการพรรคทุกพรรค พรรคเพื่อไทยได้แจ้ง ถึงเหตุผลและความจำเป็น ในการจัดตั้งรัฐบาล โดยไม่มีพรรคก้าวไกลเป็นพรรคร่วม ในกรณีพรรค
จะตัดสินใจอย่างไรนะครับว่าจะ ร่วมรัฐบาลหรือไม่ร่วม
อย่างไรนั้นขอให้เป็นดุลพินิจของแต่ละพรรค
ถ้าเห็นว่าแนวทางที่เพื่อไทยได้ นำเสนอไปเนี่ย

เรื่องการโหวตของก้าวไกลเนี่ย
ว่าจะโหวตช่วยเพื่อไทยหรือไม่ช่วยอย่างไรเนี่ย
เราได้แจ้งไปยังพรรคร่วมบอกว่าแจ้งเพื่อทราบว่าในเรื่องนี้เนี่ย นะครับ
เป็นเอกสิทธิ์ของทางก้าวไกลเองนะครับ คำถามที่ บอกว่าเอ๊ะตกลงแล้วถ้าก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านเนี่ยเขาจะโหวตให้กับ
นายกของเพื่อไทยไหม ร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงนี่ถือว่าเยอะนะฮะ ทางเพื่อไทยบอกว่าก็เป็นเอกสิทธิ์ของทางพรรคก้าวไกลเขาก็แล้วกัน คือวันนี้มันเริ่มมีเสียงบอกเอ๊ะคุณหมอชลน่านต้องลาออกคุณหมอชลน่านต้องลาออกแต่ความจริงถ้าไปดูตอนดีเบตเลือกตั้งเนี่ยคุณหมอชลน่านบอกถ้าจะลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ค่ะ เยอะค่ะ ค่ะ
ก็คือวันใดที่เพื่อไทยเนี่ย ไปร่วมกับสองลุง
ก็คือพลังประชารัฐแล้วก็รวมไทยสร้างชาติ
ซึ่งคั่วรัฐบาลใหม่ของเพื่อไทยเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะแถลงว่าจะมีพรรคไหนอย่างไรบ้าง
ค่ะ ฝั่งก้าวไกลนะคะ วันนี้คุณชัยธวัฒน์ค่ะ เป็นคนออกมาแถลงในนามของเลขาธิการพรรคนะคะ
ออกมาแถลงขอโทษประชาชนที่จัดตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จ แล้วก็ชี้แจง สาม ข้อ
สั้นระหว่างการแยกทางกันของเพื่อไทยและก้าวไกลว่า ครับ
บอกแค่ว่าทุกพักที่ไปคุยมาไม่มีใครอยากร่วมรัฐบาลกับก้าวไกล
และสามไม่ได้ขอเสียงโหวตให้คุณเศรษฐาเพราะกังวลว่าสวอาจจะไม่ไว้วางใจ
กลัวว่าจะดึงก้าวไกลมาร่วมรัฐบาลด้วยหลังจากที่ได้นายก
หลังจากนี้เนี่ยหลายคนก็ถามกันมาเยอะว่าแล้วจะทำงานต่อไปกันยังไง
คุณชัยธวัฒน์ก็เลยต้องชี้แจงแบบนี้ค่ะว่าต้องทำความเข้าใจกับสื่อมวลชน
เพราะฉะนั้นคำถามที่บอกว่าหลังจากนี้จะทำงานร่วมกันได้ไหม
กฎหมายหลายฉบับของก้าวไกลที่จะต้องผลักดันกับเพื่อไทยใดที่เราลงเอาไว้ยี่สิบกว่าข้อนั่นน่ะ
ไม่มีอีกแล้วนะคะ มันเลิกหมด แล้ว ไม่ว่าจะ คือมันหมดแล้วมันเลิกแล้ว แยก ทางกันเรียบร้อยแล้ว
เช่นการปฏิรูปกองทัพการนิรโทษกรรมคดีทางการเมือง
ก็หวังว่าถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะแยกทางกันเดิน เราอาจจะไม่ได้อยู่ฝ่ายเดียวกันแล้ว อืม
แต่ถ้าก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านในสภาแล้วก้าวไกลเสนออะไรขึ้นไป
จากที่เราเคยคุยว่าเราเห็นตรงกันในวันก่อนหน้านี้เนี่ยคุณจะเห็นด้วยกับเราเหมือนเดิมนะ

ในฐานะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ เราก็จะสามารถเสนอร่างกฎหมาย
และเสนอแนะมาตรการต่างที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนได้
และหวังว่าสมาชิกสภาผู้แทนรัศดรแม้ว่าจะไม่ได้เป็นฝ่ายเดียวกันนะครับ
หากก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านก็หวังว่าสสฝั่งรัฐบาลจะเห็นชอบด้วย
ผมคิดว่าเราเป็นถ้าเราเป็นฝ่ายค้านจริงๆเราก็สามารถที่จะผลักดันหลายๆอย่างได้
และที่ผ่านมาในสภาสมัยที่แล้วเนี่ย
แม้ว่าร่างกฎหมายของเราจะไม่เคยผ่านสภาเลยนะครับ
ในสมัยนี้เนี่ยหวังว่า น่าจะมีหลายฉบับผ่านหาก ต้องขอโทษ คุณชัยธวัฒน์ยังบอกด้วยนะคะ
เหตุผลที่แท้จริงที่เขาไม่ต้องการก้าวไกลเนี่ยมันไม่ใช่มาตราหนึ่งหนึ่งสองหรอก
แต่เขาแค่ไม่อยากเห็นก้าวไกลเป็นรัฐบาล
คั่วอำนาจเก่าไม่อยากวางมือ
พักการเมืองก็พูดชัดเจนอยู่แล้วนี่
ว่าไม่ต้องการร่วมรัฐบาลกับก้าวไกล
เหตุผลที่แท้จริงก็อย่างที่พรรคก้าวไกลเคยชี้แจงไปหลายครั้งนะครับว่า
เรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเป็นเพียงแค่ข้ออ้าง
ฝ่ายการเมืองจำนวนมากเนี่ยโดยเฉพาะกลุ่มอำนาจเก่าเนี่ย
ไม่ได้ต้องการที่จะเห็นพักเก้าไกลเป็นรัฐบาล
นะครับ ไม่ใช่เรื่องหนึ่งหนึ่งสองนะครับ
แล้วก็หลายๆพรรคที่เคยแถลงร่วมกับพรรคเพื่อไทย
ก็พูดชัดเจนนะครับว่า
ไม่ต้องการที่จะร่วมรัฐบาลกับพรรคก้าวไกล
เพราะอุดมการทางการเมืองและแนวทางในการทำการทำงานทางการเมืองเนี่ย

ตกลงแล้วเพื่อไทยจะมีการเอาพักสองลุงมาร่วมรัฐบาลไหม
คุณชัยธวัฒน์ก็บอกก็ยังไม่ได้แจ้งอะไรชัดเจนนะ
ว่าเขาจะเอาใครมาร่วมรัฐบาลคั่วใหม่นี้บ้าง
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันก็แสดงให้เห็นถึงความบิดเบี้ยวของการเมืองไทย
เพราะอำนาจสูงสุดมันไม่ได้เป็นของประชาชน

แล้วพักสองลุงที่เราเคยประกาศเปล่าเอาไว้ว่า

ต้องไปอยู่ด้วยกัน ดันต้องไปอยู่ด้วยกันเนี่ยสามคั่วสามคนแบบนี้เนี่ย

คุณชัยธวัฒน์บอกว่าอันนี้ไม่ใช่สิ่งที่เราเลือก
เพราะการเลือกคือการมาร่วมรัฐบาลกัน
ส่วนพักที่ไม่ได้ถูกเลือกก็ย่อมเป็นฝ่ายค้านโดยปริยาย
อันนี้มันไม่ใช่สิ่งที่เราเลือกนะครับ
ปกติเนี่ยการเลือกคือการเลือกพรรคมาร่วมรัฐบาลกัน
ส่วนพรรคที่ไม่ได้ถูกเลือกร่วมรัฐบาลก็ไม่เป็นฝ่ายค้าน
มันไม่มีใครมีสิทธิ์เลือกซึ่งกันและกันนะครับ
คือมันไม่มีการจับขั้วพรรคร่วมและฝ่ายค้านหรอกครับ

คือถึงเวลาถ้าต้องเป็นฝ่ายค้านด้วยกันจริง

อย่างน้อยก็ต้องมาแบ่งเวลากันนะกรอบเวลาต่าง
ใครได้กี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงอภิปรายแบบไหนอะไรยังไง

แต่การทำงานไม่แน่ใจว่าจะแยกทำกันแบบอิสระหรือเปล่า อืม
ส่วนกรณีของคุณพิธาริมเจริญรัฐเราก็ถามว่า
แล้วคุณทิมไปไหนทำไมคุณทิมไม่ออกมาแถลงเลยคุณทิมเป็นยังไงบ้าง
จากโพสต์เมื่อวานซืนที่บอกไม่ค่อยสบายของงดภารกิจ
วันที่หนึ่งสิงหาคมคือเมื่อวานเนี่ยวันอาสาฬหบูชาหนึ่งวัน
ปรากฏว่าวันนี้คุณชัยธวัฒน์บอกว่าคุณพิทาอยู่โรงพยาบาลค่ะ
เป็นไข้หวัดใหญ่แต่วีดีโอคอลไปคุยกันแล้วก็กำลังใจดี
ก็พูดสั้นๆนะคะว่าก็คงจะเรียกร้องอะไรไม่ได้สำหรับการที่เพื่อไทย

ต้องเรียนว่าวันนี้คุณพิทาอยู่โรงพยาบาลนะครับเนื่องจากว่า
อาการไข้หวัดใหญ่เนี่ยหนักกว่าที่ที่คิดไว้
แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลครับ
ก็เลยไม่ได้มาเข้าร่วมแต่ไม่ได้มาเข้าร่วมการประชุมสอสอ
แต่ว่าได้มีการพูดคุยนะครับกับคุณพิธาผ่านทาง ออนไลน์นะครับ
หลังจากที่มีการประชุมกับพรรคเพื่อไทยเสร็จก็ได้แจ้งให้กับคุณพิธาทราบ
ก็กำลังใจดีครับแต่เสียงไม่มีเลยครับตอนนี้
ก็ไม่ได้มีความเห็นอย่างไรนะครับเพราะว่า
เมื่อผลเป็นแบบนี้แล้วพรรคเพื่อไทยตัดสินใจแบบนี้แล้วก็คง
เราคงไปเรียกร้องอะไรไม่ได้นะครับ
หลังจากที่แถลงข่าวเสร็จนะคะคุณชัยธวัฒน์ก็ทำท่ายกกำปั้นขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์เหมือนกับว่าสู้
แบบนี้ก็เป็นท่าเดียวกันกับที่เราเห็นบ่อยในการประชุมสภาที่ผ่านมา
ตอนที่คุณพิธาถูกคำสั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวคุณพิธาก็ทำท่านี้เหมือนกันนะคะ ครับ